น้องก่อนที่จะจากไปนี่มีลางสังหรณ์อะไร

แล้วก็เป็นน้องที่ดีมากค่ะ

สำหรับน้องๆก็มีน้องสองคนเนาะ
ส่งน้องเรียนหนังสือแล้วก็ดูแลคุณแม่ดีที่สุด
แล้วว่าคุณพ่อของพีทเนี่ยเสียไปตั้งแต่พีทเป็นเด็กแล้วค่ะ ค่ะ
ก็เลยพิษเป็นเป็นที่เป็นที่เป็นหลักของครอบครัวค่ะ
สถานภาพของน้องพีท

ปัจจุบันนี้ท่านเป็นครูฝึกนะ ใช่ค่ะเป็นครูฝึก
แล้วก็ภูมิใจในตัวน้องชายคนนี้ค่ะ